พูดถึงเรื่องของกินผมก็อยากจะแนะนำอีกหนึ่งอย่างนะ

ดีเหมือนกันช่วงนี้หน้าหนาวแล้วด้วยนะ
เป็นสูตรที่ผมจะแนะนำแล้วก็รับรองว่าสุดยอดแห่งความอร่อยเลยนะคุณผู้ชมนะ

ให้ตรงให้ตรง ได้อยู่นะ

นี่ปิ้งย่างที่จะแนะนำเป็นสูตรนมสดครับ
โอ้โหมันจะหวานมันเข้มข้นขนาดไหนเอาไปดูภาพกันก่อนนะ

โอ้โหทาแบบว่าน้ำซอสน้ำหมักของเขาอะ
แล้วก็ก่อนที่จะมาปิ้งย่างอย่างนี้เขาไปหมักนมสดนะ
เห็นแล้วน่ากินเออเห็นแล้วน่ากินใช่ไหม
เดาดูสิมันคืออะไรนี่มันเป็นเนื้อของจิ้งจกยักษ์ครับ
ไม่ใช่คุณ ไม่ใช่จิ้งจกยักษ์ตุ๊กแก่ยักษ์
ผิดผิดไปกันใหญ่แล้วจราเข้
ระเข้ปิ้งนมสดจราแคร์
จราเข้จราเข้จราแคนี่ต้องไปแถวอีสาน
น้องนักข่าวเขาอ่านให้ฟังใช่ไหม ใช่แต่เนี่ยจราเข้แล้วอยู่แถวพยาว
อ๋อเหรอ เขาขายอยู่ที่ริมกว้านพยาวนะครับ
ตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาวเขาบอกว่าเป็นเจ้าแรกในจังหวัดพยาวเลยครับ
ที่มาขายแบบนี้ไม่เคยมีใครมาขายแบบนี้มาก่อน
เนื้อจราเข้ปิ้งนมสดรสชาติมันเป็นอย่างไร
ทางร้านนะครับได้นำเนื้อจราเข้ปิ้งนมสดมาขาย
จะขายในราคาเพียงไม้ละยี่สิบบาท

แต่ขายไม้ละยี่สิบนี่ถูกนะคะ
ใช่แล้วครับเวลาปิ้งเนื้อจราเข้นะครับ
มันเป็นยังไงก็จะส่งกลิ่นหอมคล้ายกับไก่ปิ้ง
ลูกค้าเดินมาก็โอ้โหอยากลองกินลองทาน
งงเลยว่าเนื้ออะไรสุดท้ายพอทานไปแล้ว

เออเขาว่าคล้ายกันใช่ไหม
ใช่แต่ว่าพอทานไปแล้วมันรสชาติอร่อยครับ
บางคนไม่กล้าทานแต่พอลองได้ทานเท่านั้นแหละโอ้โห

เขาบอกว่าส่วนเนื้อที่มาทำเนี่ยนะฮะร้านเขาจะใช้เนื้อจราเข้ทุกส่วนเลย
โดยเนื้อจราเข้ก็จะมีความหวานแล้วก็อร่อยของมันอยู่แล้ว
แล้วก็มีการปรับสูตรตลอดนะครับเพื่อให้มันลงตัวกับการนำเนื้อจราเข้มาปิ้งย่างนมสดแบบนี้
โดย ผสมกับเครื่องที่เป็นสูตรลับเฉพาะของที่ร้านถือว่าเป็นเมนูใหม่
เป็นเมนูที่ยอดนิยมในช่วงนี้ทำให้ตอนนี้ได้รับการตอบรับจากลูกค้าดีมาก
ส่วนใหญ่ลูกค้าลูกค้าชิมเขาก็โอ้โหบอกว่าอร่อย
แล้วก็เดินทางกลับมาซื้อกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับขายดิบขายดีจนถึงขั้นต้องรอคิวยาวเลยทีเดียว
ใครอยากจะไปลองทานดูกับเมนูที่มันช่วยให้คลายหนาวแบบนี้เพราะว่าทางเหนือเขาก็ยังหนาวอยู่นะ

ในงานนี้เลยสืบสารประเพณีของดีจังหวัดพยาว
ริมกว้านพยาวอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ว้าวไปเที่ยวพยาวไปกินเนื้อจราเข้
สูตรในการทำนะคะปกติแล้วเราเคยทานอะไรนะจอละเข้หันใช่ไหม

เข้อยู่ใช่แล้วเป็นเนื้อจราเข้จริงนะไม่ใช่เอาเนื้อไก่มาหลอกกันนะ
และแพงด้วยใช่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเนี้ยคนก็กล้าที่จะรับประทานกันมากขึ้นนะ
เท่าที่ลองสังเกตดูหลายร้านเนี่ยเขาก็จะหาสูตรเด็ดค่ะ